ฉีดเอง แต่พอถึงวันมาเอาโบท็อกมึง มึงบอกว่ามึง มันเป็นคนบอกกูว่ามึงบอกมึงงั้นเถาแต่มาซื้อยาแต่พอว่าถึงวันมามึงมาเอาวันมึงพาเพื่อนมาฉีดคนละแบ่งกันกันตั้งแต่นี้ตาฉีดกับมันนั่นส่งรอยอยู่ไม่ไหว
มึงไปขี่นิกมึงไปตามเลยแล้วนี่มึงอยากนะ มึงปัดเพื่อ มันมีปืนกัน
ดี

คือทีแรกเนี่ยเหมือนกับมาเคลียร์กันเคลียร์ใจกันเรื่องโบท็อก

จริงเป็นเรื่องของโบท็อกเรื่องของความสวยงาม

มันไม่ควรจะจบลงด้วยกันมาเคลียร์แล้วมีปืนไง
คนถ่ายคลิปบอกก็เนี่ยมีปัญหากันอยู่
เพื่อนเขาเลยบอกจะมาขอเคลียร์ใจที่บ้านหน่อย
มาถึงก็เนี่ยฮะเถียงกันอยู่พาแฟนมาด้วย
แต่แฟนของเพื่อนพกปืนมาด้วย
แล้วก็เอาออกมาแบบเนี่ยเถียงกันอยู่

เธอก็รีบหนีเข้าบ้านแต่ยังถ่ายคลิปอยู่
ส่วนด้านนอกก็มียายของเธอนะที่ไปห้ามทับ
นี่ปืนเนี่ยฮะก่อนที่คลิปจะจบลง
โดยมีผู้ชายคนหนึ่งก็คือน้าของคนถ่ายคลิปเนี่ย
เข้ามาเคลียร์อีกทีนึง นะ แล้วแฟนของ เพื่อนของเธอเนี่ย ค่ะ
แล้วก็ตัวเพื่อนของเธอที่มาตรงนี้เนี่ย
ก็เลยพากันขับรถออกไปจากบ้านเธอ
นี่ฮะเธอก็เอาคลิปมาลงไว้ในเฟซบุ๊กนะฮะ
โอ้โห มันอะไรกันนี่นี่นะฮะ
คุณคารินกระมุดโยธินผู้สื่อข่าวของเราลงพื้นที่ไปนะครับ
ท่านผู้ชมครับ ไปคุยกับเจ้าของคลิปคนที่โพสต์
คุณสาริยานะครับบอกว่าตอนนี้เนี่ย
ทั้งเธอกับยายยายที่พยายามเข้าไปห้ามทับในคลิป
ยังกลัวกันมากเรื่องความปลอดภัย
เพราะว่าก่อนที่ทีมข่าวของเราจะมาคุยด้วย
มีรถยนต์สีน้ำเงินที่ไม่ใช่รถของคนแถวบ้าน
มาจอดซุ่มอยู่แถวบ้านด้วย
พอเธอหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารถคันนี้รีบขับออกไป
เมื่อสักครู่นี้เห็นคลิปใช่ไหมฮะ
มีรถสีน้ำเงินอะไรนั่นน่ะเธอก็เลยไม่รู้ว่า

แล้วเนี่ยเธอบอกก่อนก่อนทีมข่าวของเราจะมาเนี่ย
รถใครก็ไม่รู้มาจอดซุ่มอยู่
แล้วพอเธอยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิป
ขับออกไปเลย ส่วนเหตุการณ์ในคลิป
ที่ว่าแฟนพาเพื่อนมาแล้วเอาปืนมาด้วยเนี่ยตอนมาเคลียร์ใจกันเนี่ย

คุณสาริยาบอกว่าวันนั้นนะมี
อดีตเพื่อนสนิทสมัยมัธยม
เธอใช้คำว่าอดีตเพื่อนสนิทสมัยมัธยม
ตอนหลังเนี่ยเลิกคบกันแล้วมาหาที่บ้านมากับแฟนนุ่ม
อ้างว่าจะมาขอเคลียร์ใจหลังจากที่ก่อนหน้านี้
มีปัญหาเรื่องการทำธุรกิจ
ขายโบท็อกนะซึ่งมีคนกลางเป็นเพื่อนอีกคนนึง
ยอมรับว่าช่วงที่เริ่มมีปัญหากันเนี่ย
มีการพาดพิงถึงกัน
ไม่พอใจกันมาระยะหนึ่งแล้ว
จนนำมาสู่เหตุการณ์ในคลิปคือทางฝั่งของอดีตเพื่อนของเธอเนี่ย
ขอมาหาที่บ้านหน่อยบอกจะมาเคลียร์ใจ
แต่เธอบอกเอ้าเคลียร์ใจก็เคลียร์ใจมาถึงก็ควรจะเคลียร์ใจเคลียร์ปัญหากัน
พูดคุยทำความเข้าใจกันแต่พาแฟนแล้วแฟนพกปืนมาด้วย
ทั้งที่ก็รู้ว่าเธออยู่กับยายยายก็แก่แล้ว
เจ็ดสิบสองผู้หญิงสองคนอยู่ที่บ้าน
แต่พาแฟนมาแล้วพกปืนมาด้วยเอามาขู่ชักออกมาอย่างนี้
เธอบอกเธอกลัวมากนะครับแล้วตอนที่ช่วงที่ยายเข้าไปห้ามทับเนี่ย
แล้วชุนละมุนกันเนี่ย คือมันมีแมกกาซีนเนี่ยหลุดออกมาจากปืนด้วยยายบอก
แล้วยายบอกเห็นกันเลยว่ามีลูกกระสุนอยู่ในแมกกาซีนด้วย
นั่นแสดงว่าพร้อมยิง คือช่วงเวลาตอนนั้นยายก็ได้แต่ยกมือขอร้องนะ
บอกอย่าทำเลยอย่าทำหลานฉันเลย
หลังจากที่เห็นแฟนของเพื่อนเนี่ยชักปืนออกมาออกจากกระเป๋าเนี่ยนะฮะ
แล้วน้าชายเนี่ยมาเห็นพอดี ก็เลยมาห้ามมาแย่งปืนแล้วก็ยึดปืนเอาไว้ได้
ยึดปืนเอาไว้ได้ตอนนี้เอาเป็นของกลางส่งให้ตำรวจแล้ว
แต่ว่าแมกกาซีนเนี่ยฝั่งนั้นเนี่ยเก็บทันแล้วก็พากันขึ้นรถเนี่ยหนีหายไป
เรื่องของผู้หญิงให้ผู้หญิงเขาเคลียร์กันเองแล้วเขาก็ไม่พอใจ
ใช่หยิบปืนชักปืนมาจากกระเป๋าที่เขาสะพายอยู่ที่ตรงเนี้ย
แล้วก็วิ่งขึ้นยายหนูนั่งอยู่ข้างล่างนะ
วิ่งพุ่งขึ้นมาหาหนูแล้วยายหนูลุกขึ้นแล้วก็ยกมือไหว้ขอแล้วว่าอย่าลบอย่าทะเลาะกันทั้งสองฝ่ายเลยนะพี่
แต่เขาไม่ยอมแล้วยายหนูมัดเอาไว้กอดเอาไว้จากอ่าแล้วยายอยู่ขั้นกลางใช่ไหมคะ
เขาก็เลยต่อยจะต่อยหนูแต่ต่อยผ่านยายมาโดนหัวเหมือนกันเลยที่เดียวกันเลย
เห็นว่ายังมีการโพสต์ ใช่ค่ะมาคอมเมนต์ขู่ด้วยค่ะพี่

กลัวที่ล้านเพื่อนที่จริง ตกใจแต่นั่นนี่กลัวว่า มันนี่ทำล้านอย่างเดียวนี่
กลัวว่าเขาจะทำหลานอยากปกป้องหลาน งั้น ตึงก็ไปรวบรัด
ได้ไม่ถูก เรื่องนี้เสียงก็ยังไม่มีอยู่ที ตอนนี้
วันนี้แม่ของ หญิงสาวผู้เสียหายที่เป็นคนถ่ายคลิป
ก็คือคุณสาริยาเนี่ยวันนี้มาจากกระบี่เลยนะฮะ

พอทราบข่าวจากลูกสาวเพราะว่าทั้งลูกแล้วก็แม่ของเธอเนี่ยนะอยู่ที่บ้านหลังนี้กัน
บอกอยากให้ตำรวจเนี่ยดำเนินการให้หน่อยเกี่ยวกับเรื่องนี้ครับ
เพราะวันนั้นเนี่ยหากน้องชายเธอที่เป็นน้าของคนถ่ายคลิปไม่อยู่แถวนั้นด้วยเนี่ย
ไม่เข้ามาแย่งปืนไว้ได้ไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นเหมือนกัน
สงสารเขามากเลยค่ะ

กลัวว่าคดีมันจะไม่คืบหน้าเพราะดูแล้วมันเฉยซะมากอะ
มันเฉยซะมากเลยแล้วเพราะว่าบอกกันตรงตรงคือลูกก็ไม่มีใคร
คุณแม่ก็ปล่อยให้เขาใช้ชีวิตคนเดียวเขาต่อสู้คนเดียว
แล้วคือว่าเราก็ไม่ได้มีฐานะที่ว่าจะไปต่อสู้อะไรกับเขามากมาย
ก็คุณยายเขาบอกยายเองก็เจ็บนะช่วงที่ไปห้องไปห้ามเนี่ย
มีเจ็บที่ข้อศอกข้อมือที่สะโพก ตอนฉดตอนฉุดอะไรกัน
บันไดอะไรก็ไม่รู้เนี่ยนะฮะ ส่วนนี้คุณยายนะครับ ร่องรอยบาดเจ็บนะ
ความคืบหน้าทางคดีนะครับท่านผู้ชมครับพลโนตรีสมชายซื่อต่อตระกูล
ภูมิครับการตำรวจภูทรจังหวัดนครศรีธรรมราช
คุณยายที่บาดเจ็บนะฮะ ส่วนตำรวจเนี่ยบอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น
มาประมาณสองวันหลังเกิดเหตุทางฝั่งของเจ้าของบ้าน
ที่เป็นผู้เสียหายคนถ่ายคลิปเนี่ยไปแจ้งความเบื้องต้นนะครับพบว่าทั้งสองฝ่ายรู้จักกันคนที่เอาปืนมาขู่ตอนนี้ถูกจับดำเนิน
แล้ว นะถูกแจ้งข้อหาบุกรุกแล้วก็เรื่องการพาอาวุธปืน แล้วก็ยึดของกลางคือปืนไว้ได้แล้วนะครับจากการตรวจสอบเนี่ยปืนไม่มีกระสุน
นี่นะฮะ เดี๋ยวจะขยายผลเพิ่มเติมนะครับตำรวจบอก
ส่วนใบแพทย์ต่างเนี่ยเดี๋ยวรออีกทีนึงนะเกี่ยวกับการแจ้งข้อหาทำร้ายร่างกาย
กำลังรอใบแพทย์มาประกอบสำนวนคดี ค่ะ
เพราะว่าผู้ถ่ายคลิปเขาบอกตัวเขาก็บาดเจ็บ ตัวยายตอนเข้าไปห้ามก็บาดเจ็บ
ซึ่งเป็นเรื่องสวยงามแต่กลายมาเป็นทะเลาะกันขนาดนี้